ต่อเนื่องกันเลยจากเคสของพี่นวัดเนี่ยนะอีกหนึ่งคนที่ต้องกักตัวอยู่นั่นเองก็คือคนคุ้นเคยบันเทิงไทยรัฐเรา ใช่ไหมเห็น
เล่นข่าวบ่อยตลอดเลยนะคะสำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดีคนนี้พี่ฮายอภพรค่ะ
บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลหาคุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ
แม่กักตัวอยู่ในคอนโดนะคือไปเช่าคอนโดหาเช่าแถวใกล้บ้านเพราะว่าก็เป็นห่วงคุณแม่ด้วยนะคะ
ฮายตอนนี้มาเช่าห้องอยู่นะคะก็อยู่ใกล้กันเนี่ยกับคุณแม่แต่ว่าคือแยกห้องแยกบ้านกันเลยนะฮะ
วันนี้พี่ฮายกักตัววันที่สามแล้วนะคะพี่ฮายบอกว่าเหงามาก
แต่พอตัวเองกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะก็ต้องทำตามมาตรการนะคะเพราะว่าส่วนตัวเอาจริงพี่ฮายบอกว่าก็กังวลเหมือนกัน
เพราะว่าพี่ฮายอยู่กับคุณแม่คุณแม่พี่ฮายอายุค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะด้วย
ฮายก็เลยต้องขอดูแลทุกอย่างแบบเข้มงวดสุดไปเลยค่ะ
ตัวพี่ฮายเนี่ยต้มน้ำกระชายดื่มทั้งวันเลยค่ะออกกำลังกายด้วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็แล้วแต่ใครจะดูแลแบบไหนนะคะ
ซึ่งก็ถามว่าพี่ฮายพี่ฮายเครียดไหมเนี่ยพี่ฮายบอกก็เครียดเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปฟังคนกักตัวคนนี้หน่อยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่กักตัวเครียดเครียดเรื่องแม่หนูค่ะ
เครียดเพราะว่าเวลาทำอาหารหรืออะไรก็ต้องใส่ชุดเนี่ยสั่งมาเนี่ยใช้ไปแล้วสามชุดหนู ค่ะ

เนี่ยเดี๋ยวอีกสี่ห้าวันพี่จะตรวจอีก
ปกติพี่พี่ฮายตรวจถี่อยู่แล้วเนอะ
ที่อยู่แล้วค่ะเจ็ดวันตรวจทีเจ็ดวันตรวจที

เพราะเราไปอยู่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงใช่ไหม
เราก็ไม่อยากให้ถ้าแม่ติดเนี่ยเราจะรู้สึก ไม่ได้
ยังไงแม่อภัยตัวเองเลยแหละ
คือต้องบอกเลยว่าพวกเราต้องรับผิดชอบสังคมกันด้วยตรงนี้
ตรงนี้อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆเลย
เหงาก็จริงคุณผู้ชมแต่ยอมกักตัวอยู่คนเดียว
เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวแล้วก็ตัวเองด้วย

ข้างหลังพี่ฮายเนี่ยพี่ฮายมีเพื่อนไปด้วยนะ

ไข่ค่ะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีพี่ไข่เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไว้อุ่นใจ
นะคะไม่รู้ช่วงกักตัวอาจจะได้เลขก็ได้นะ